คุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูเรื่องของการพบศพชายคนนึงค่ะ
ก็ไปนอนเสียชีวิตอยู่ในวัดนะที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าตกลงแล้วเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ไปดูกันหน่อยเพราะว่าในช่วงเช้าของวันนี้
ตำรวจสพบังพลีเขาได้รับแจ้งเหตุ
มีคนไปพบศพนี่แหละค่ะคนนอนเสียชีวิต
ตรงนี้มันเป็นบริเวณลานตักบาทที่อยู่ในวัดบางฉลงนอก

ก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันเป็น
บริเวณพื้นปูนนะคะเอาไว้ตั้งบาทพระ

นฤพลวงรุ่งเรืองอายุสี่สิบแปดปี
สภาพเนี่ยคือนอนหงายเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ
แน่นอนว่าพอเจ้าหน้าที่เขาไปเจอแบบนี้
เขาก็จะต้องใช้วิธีการเอายาไปพ่นฆ่าเชื้อบริเวณตรงนั้นก่อน
ตรวจหาเชื้อในตัวผู้เสียชีวิตก่อนด้วย

แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยไม่ได้พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะ
เชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
ทีนี้พระลูกวัดเขาบอกแบบนี้ว่า
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยจริงก็คือเป็นคนในพื้นที่แถวนี้แหละ
มาอาศัยหลับนอนอยู่ภายในวัดได้หลายปีแล้ว
มีโรคประจำตัวหลายโรคด้วยกันทั้งความดันสูงเบาหวาน
ทีนี้ในช่วงเช้าเขาบอกว่ามีเด็กวัดเนี่ยคือไปตาม
พระลูกวัดบอกแบบนี้นะว่าเห็นคนนอนตายอยู่บริเวณลานตักบาทตรงนี้เลย
ปรากฏว่าออกมาดูก็เจอศพอย่างที่เห็นค่ะ
ทางด้านของพันตำรวจตรีสิทธิพงศ์ปานไทยสงฆ์สารวัตรสอบสวนสภบางพลี
ก็มีการให้เจ้าหน้าที่ถ่ายภาพแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ก็ต้องมีการนำร่างผู้เสียชีวิตห่อบรรจุใส่ถุงซิป
ก็มีการเอาไปชันสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ที่สมุทรปราการเพราะว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่าเขาเสียชีวิต จากอะไรกันแน่ทำไม ถึงมานอนตายอยู่แบบนี้ อืม ค่ะ ใช่ก็ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายอะไรด้วย